ก็มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือปลาคุณผู้ชม ว่ากันว่าปลาตัวนี้เนี่ยใหญ่เกือบเกือบเท่ารถบรรทุกเลยอะค่ะ มันขยับได้ด้วย เขาเอาไปแห่ด้วยอะ เออ จริงๆ ไปแห่ทำไม แล้วหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปกันงานนี้เลยคุณผู้ชมยิ่งใหญ่จริง ๆ ฮะ อา โอ้โฮแห่ ปลา อืม เฮ้ยดุกดิกดุกดิกเลยอะ มันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวด้วยนะมันมีหลายตัวค่ะคุณดูสิ แน่นอนค่ะสดๆนะคะ โอ้โฮยังเป็นๆอยู่เลยนะเนี่ย ครับ
ศรีสงครามลุ่มน้ำสงคราม ซึ่งกิจกรรมหลักๆของการจัดงานมหกรรมปลาลุ่มน้ำสงครามก็คือ เด่นที่สุด
ก็คือการทำหุ่นปลาตั้งแต่แต่ละตำบลส่งเข้าประกวด
ลำดับที่สองก็คือการประกวดซุ้มวิถีชีวิต
ลำดับที่สามก็คือการประกวดขบวนแห่
ในการทำหุ่นฟางนี้เราพัฒนามาเรื่อยนะครับ
ประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะครับ
นี่ไงพัฒนามายาวนานกว่า สิบสอง ปี
ขนาดไซส์ก็จะใหญ่ยิ่งแล้วก็อลังการมากขึ้นไป
เทคโนโลยีนวัตกรรมอีกมากมายเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยจะหายตัวได้

ที่มันหายไปได้เพราะมันอยู่ในท้องเราแล้วด้วยนี่นะ
มันจะอิ่มไปแปดปีเก้าปีค่ะคุณ

เป็นสายน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนแถวนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำโขงที่สำคัญของภาคอีสาน

เขามีตลาดปลาที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นที่นิยมของประชาชนนักท่องเที่ยวด้วย
มาเลือกซื้อเลือกหาปลาสดที่นี่
เอาไปปรุงเป็นเมนูปลารสเด็ดมากมายค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวรุ่มน้ำสงครามเนี่ย

มีอาชีพประมงทำมาหากินได้อย่างมีความสุขแล้วก็มั่งคั่งกันด้วยนะคะ
ดังนั้นในช่วงของปลายปีแบบนี้คือเดือนธันวาคม
ก็จะมีการจัดงานเทศกาลปลาขึ้นมา

เป็นงานสืบสารแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ชาวบ้านเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำปลาแบบนี้ขึ้นมานะคะ
และที่สำคัญคือจะต้องทำให้เหมือนจริง
ความเหลือบความมีเกล็ดเงาอะไรต่างนานาเนี่ย
ขยับได้ต้องเหงือกแดงด้วยจะได้สด
ก็เหมือนนะคะคุณตาขยับได้นะคะ
ถ้าเหมือนกว่านี้ก็ต้องมีกลิ่นคาวปลาด้วยนะครับ

เนี่ยสมจริงทุกส่วนเลยก็ว่าได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีดีของชาวนครพนมกันคุณผู้ชม

อาหารการกินเมนูปลาสดมีอีกมากมายเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่เหมือนใครที่ไหนในโลก

แล้วที่ใช้แบบเทคโนโลยีต่างให้มันขยับได้
ให้มันสมจริงแล้วยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เฟืองเห็นตัวโซ่ที่หมุนอยู่

จักรยานอะ เก่งมาก สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมนะช่วยกันสืบสารประเพณีโบราณดีเอาไว้ด้วยนะคะ